เส้นใต้เมืองไทยวันนี้มาคุยกันกับปัญหาสำคัญอีกหนึ่งเรื่องของประเทศไทย
กับเรื่องของปัญหาการปลอมแปลงสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ
ยังคงเกิดในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีหน่วยงานเข้าไปดำเนินการปรับรามแล้วก็ตาม
แต่ว่ายังพบว่ามีการละเมิดกันอยู่นะครับ
เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยด้านใดบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

ปัญหาที่คุณก๊อฟยกมาเนี่ย
ถือว่าเป็นหาปัญหายาขมอีกเรื่องหนึ่งของประเทศไทย
เพราะเราพยายามแก้ปัญหานี้กันมานานแล้วครับ
แต่เหมือนกับการจับปูใส่กระด้ง
ประเทศที่เขาเป็นต้นทางของเจ้าของสินค้าเนี่ย
หลักก็คือว่าถ้าเราปล่อยประละเลย
สินค้าบ้านเราที่ส่งไปขายบ้านเขา

ที่เขาเคยยกเว้นภาษีให้หรือเก็บภาษีนำเข้าถูกๆสินค้าเราก็ไปแข่งขันสู้กับเขาได้แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลย เขาจะเก็บภาษีแพงๆเอ้ายุ่งสิสินค้าเราต้องไปขายแข่งกับคนอื่นแล้วเสียภาษีแพงกว่าในที่สุดก็พันมาถึงปัญหาการส่งออกพันมาถึงปัญหาการผลิตพันมาถึงปัญหาเศรษฐกิจในบ้านเรา
ปัญหานี้ เป็นปัญหาสำคัญครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราแก้ปัญหากันเป็นระยะระยะเป็นครั้งครั้ง ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่า เมื่อวานนี้ พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน เดินทางไปที่เกาะสมุยแหล่งท่องเที่ยวเลยครับ แล้วไปกวาดล้างจับกุม คนที่เขาขายสินค้าแบรนด์เนมลอกเลียนแบบเขาเนี่ยเยอะแยะไปหมด
ตรวจสอบเรื่องนี้กับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวหน่อยครับสวัสดีครับท่านท่านรองฮะ สวัสดีครับท่านครับ ครับตกตกทำไมต้องต้องเป็นที่เกาะสมุยฮะ ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับนะ เกาะสมุยเนี่ยถือว่าเอ่อเป็นเป็นกรณีพื้นที่สีแดงทีเดียวนะครับนะ ที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเอ่อ เอ่อร้องขอและประสานความร่วมมือมายังรัฐบาลไทยนะครับนะให้ดำเนินการกรณีการละเมิดลิขสิทธิ์และก็ทรัพย์ ฮะ ครับ ฮะ ครับ
การกวาดล้างจับกลุ่มทั้งหมดนะครับในพื้นที่ของเกาะสมุยนะครับนะฮะซึ่งที่ผ่านมามีการลดมีการลดระดับนะครับ
ในส่วนของประเทศไทยนะครับในเรื่องของการปราบปรามสินค้า
การพิทักษ์ปกป้องการจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำให้ความมั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ย
ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่น
ความมั่นใจของ นานาประเทศนะครับ
เมื่อวานก็เป็นเหตุในการกวาดล้างหมดทั้งเกาะ
แล้วก็ต้องกลับเรียนว่า ในการดำเนินการเมื่อการเมื่อวานนะครับ
หลังจากจับกลุ่มแล้วนะฮะของกลางประมาณเกือบหมื่นกว่ารายการ
แต่หลังจากจับกลุ่มเมื่อวานแล้วเนี่ย
จากเมื่อวานไปเนี่ยจะต้องไม่มีการจำหน่ายแล้วนะครับ
นะฮะถ้าหากว่ายังมีการจำหน่ายอีกนะครับเอ่อ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นใครเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยที่ที่มาซื้อกันนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นชาวต่างประเทศ

เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอาศัยเมืองท่องเที่ยวสำคัญนะครับ
ภูเก็ตพัทยาอย่างนี้นะครับ
หรือเมื่อก่อนที่ท่านเห็นนะครับ
ก็จะมีในพื้นที่โรงเกลือใช่ไหมครับ
แต่โรงเกลือเนี่ยก็มีการดำเนินการปราบปรามไปหมดแล้วนะครับ
ขณะนี้สถานการณ์ดีขึ้นมากนะครับ โทษโทษ
โทษสูงโทษสูงไหมท่านรองโทษโทษของการขายสินค้าพวกนี้
ครับอ่าโทษใช่ไหมครับโทษเนี่ยเอ่อ
มีโทษจำคุกนะครับในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ
รวมถึงเป็นความผิดตามพรบฟอกเงินด้วยนะครับ
เป็นความผิดตามกฎหมายยาฟอกเงินด้วยนะครับ
อัตราโทษจำคุกในแต่ละคดีนะครับตามความผิดกฎหมายอาญาฟอกเงินเนี่ย
จำคุกสิบปีนะครับไม่เกินสิบปี นะ ฮะฮะ
คำว่าจำคุกไม่เกินสิบปีหมายว่าต้องดู ดู เป็นกรรมกรรมไปนะฮะถ้า
ถ้ากระทำความผิด สองครั้งนะครับ สินค้าที่จำหน่ายเนี่ย
เอามากระทำผิดสองครั้งหรือเปิดสองล้านอย่างนี้นะครับ
ก็ต่างกรรมต่างวาระนะครับนะฮะอัตราโทษก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ในเรื่องของการดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินก็ต้องดำเนินการในเรื่องของยึดการยึดทรัพย์
ต่อเนื่องต่อไปด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นความผิดที่มีมี โทษบท สินสินค้าครับเมื่อ เมื่อวาน สินค้าที่ที่กวาดยึดได้เนี่ย
แล้วยังไงเอาไปไว้ที่ไหนแล้วก็หรือเอามากรุงเทพหรือยังไงฮะ
ครับในเรื่องของสินค้าที่มีการยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมดนะครับนะ จะต้องนำเข้ามาสู่กระบวนการในการ ในการยึดทรัพย์ในการ คือของกลางทั้งหมดเป็นของกลางที่ผิดกฎหมายยังไงให้คืนไม่ได้นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนของกลางจะต้องเข้ามาสู่การทำลายทั้งหมดนะครับ
แต่ยังไงในการดำเนินการตามมาตรการในการทำลายของกลางเนี่ย
ต้องนำเข้าสู่กระบวนการให้สารสั่งนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องการทำลายของกลางหรือว่าการยึดทรัพย์ทั้งหมดเนี่ย
ขณะนี้เรายึดในเบื้องต้นโดยใช้อำนาจของพนักงานสอบสวนตามปวิอาญานะครับ

แล้วในการสั่งคดีเนี่ยเราจะดำเนินการเร่งรัดเรื่องการสอบสวนนะครับ
เพื่อสั่งสำนวนฟ้อง ต่อพนักงานอัยการนะครับอัยการมีความเห็น
แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการศาลต่อไปนะครับ
และ จากนั้นเนี่ย จะนำมา สู่เรื่อง การทำลาย ของกลางครับสินค้าพวกนี้ต้องต้องทำลายอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ต้องทำลายอย่างเดียวเลยเอาไปทำโน่นทำนี่อะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนั้นนะครับผมนะครับในเรื่องของสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ
ครับมีคำถามอย่างนี้ เราไปเที่ยวไล่จับรายย่อยคนขายเนี่ยมันเหมือนจับปูใส่กระด้ง
ทำไมไม่ขยายผลว่าเอ๊ะคุณรับมาจากไหนเอเย่นใครเป็นโรงงานอยู่ที่ไหน
คือมันทำไมไม่ขยายผลไปให้ถึงต้นต่อ
ครับครับต้องขอบคุณมากนะครับคำถามที่ชัดเจนนะครับ
ครับขณะนี้เนี่ยผมเรียนว่าล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
เรามีการจับกลุ่มที่ตลาดมีนบุรีนะครับ
เราก็ไล่ไปยังโรงงานที่รับส่งของมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็มีส่งผ่านคลองถมบ้างคลองถมไปรับต่อมานะครับ
หรือไม่ขณะนี้ต้องกลับเรียนส่วนหนึ่งนะครับว่า
ในการไล่เนี่ยเราเราจะไล่ถึงโรงงานผู้ผลิตนะครับ
นะว่าโรงงานที่รับมาอยู่ไหนหรือว่า
รับจากต่างประเทศมาและรับมายังไงนะครับ
วันนี้เหมือนที่ท่านบอกนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ดี
คือการดำเนินการจะต้องทำให้สุดซอย
การจับกลุ่มที่เกาะสมุยเนี่ยจะต้องเอา
รายละเอียดทั้งหมดเบอร์โทรศัพท์นะฮะข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ข้อมูลในคอมพิวเตอร์มาไล่ทั้งหมดเพื่อจะดำเนินการในเรื่องของแหล่งรับซื้อทั้งหมดนะครับ
ถ้าเป็นสินค้าต่างประเทศโรงงานผลิตไม่มีแต่ว่ารับซื้อมันยังไง
ส่วนนี้ต้องดำเนินการครบทุกส่วนนะครับ
เนี่ยท่านท่านผู้ชมเขาไลน์มาผมนั่งอ่านอยู่ในจอ
เขาบอกว่าที่ขายตามเฟสเนี่ยเฟซบุ๊กเนี่ย

มีช่องทางที่จะไปจัดการกับกับคนเหล่านี้ยังไงครับ ยอมรับนะ
จำหน่ายทาง เฟซบุ๊ก ออนไลน์นะครับก็ทำให้ร้านที่เขาจำหน่ายสินค้าถูกต้องนะครับที่เขาเสียภาษีเนี่ยเขาแทบจะยืมไม่ได้นะครับ
วันนี้ ผมเองก็ต้องเรียนว่าในส่วนของศูนย์ปราบปรามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับ
เราก็ พยายามสแกนในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก อินเทอร์เน็ตอยู่นะครับขณะนี้
ซึ่งกราบเรียนว่าในพื้นที่เกาะสมุยเหมือนกันนะครับ เราก็ไล่จากการตรวจสอบทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์นี่แหละครับ นะ ฮะ
แล้วไล่ไปกวาดจับอันนั้นที่กวาดจับยอมรับเป็นสินค้าที่อยู่หน้าร้านนะครับนะ
แต่สินค้าเหล่านี้ก็นำไปขายทางออนไลน์ส่วนหนึ่ง
นะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้เราต้องไล่ถึงต้นต่อนะครับนะส่วนก็ต้องฝากถึงประชาชนเยอะๆนะครับว่าการจำหน่ายทางออนไลน์นะครับนะ
หรือว่าการจำหน่ายทางอินเทอร์เน็ตต่างนะครับนะฮะโดยจำหน่ายสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์
เหล่านี้ถ้าเป็นออนไลน์ทันทีนะครับเป็นความผิดฐานฟอกเงินทุกชนิดนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นความผิดที่มีอัตราโทษบทหนักนะครับต้องฝากเรียนประชาชนต้องหยุดนะครับ
ท่านรองครับผมยังติดใจเรื่องแรงผลิตอยู่
รู้ข้อมูลไหมว่าแหล่งผลิตพวกนี้เขาผลิตอยู่ได้เพราะว่าเขามีเส้นมีสาย
เพราะว่าเขาจ่ายสวยเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่จะส่วนไหนก็ไม่รู้
ไปคุ้มครองเขาเขาถึงยังผลิตออกมาขายกันโจงครึ่มอย่างนี้ได้เนี่ย

ครับคือในเรื่องของแหล่งผลิตเนี่ยในบ้านเราอาจจะมีน้อย
แต่ส่วนใหญ่ไปรับซื้อนำเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นครับรับซื้อและนำเข้ามา
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการนำเข้ามาเนี่ยผมเองก็ต้องวันนี้ผมเองก็ประสานกับท่านอธิบดีกรมศุลกากรนะครับ
ในการที่จะเร่งรัดตรวจสอบในเรื่องของการนำเข้าสินค้าแบบนี้
ส่วนแหล่งผลิตต่างๆเนี่ยในประเทศเรายอมยอมรับว่ามีนะครับแต่ว่าอาจจะมีน้อยหน่อย
เพราะฉะนั้นในการนำเข้ามาช่องทางต่างเนี่ยผมเองก็ต้องเอามาไล่ทั้งหมด
อย่างเกาะสมุยเมื่อวานเนี่ยที่เราจับกลุ่มแล้วผมเองก็ต้องเอามาทำงานบ้านทั้งหมดนะครับ
มาไล่ทั้งหมดเพื่อจะให้สุดซอยให้ได้นะครับ
มีคนฝากมาประตูน้ำก็เยอะเลยครับที่ อะไรอะที่ไหนที่ไหน
ยังมีเยอะเลยนะท่านเรื่องเรื่องสินค้าละเมิด ลิขสิทธิ์เนี่ย

เอาละครับก็ขอบพระคุณท่านรองนะฮะ

ครับ ก็ขอบพระคุณ นะฮะสำหรับข้อมูลนะครับ ผมนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะท่านครับ ขอบคุณครับ
คือปัญหานี้ฟังดูเผินเหมือนกับว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่
แต่ว่าต้องมองถึงในภาพรวมครับคุณก๊อฟครับคุณมิ้นครับว่า ใช่ครับ
ถ้าเราปล่อยให้สินค้าพวกนี้ขาย
แล้วเขาพิสูจน์ได้ว่าเราไม่จริงจังเรารู้เห็นเป็นใจเราปากว่าตาขยิบ
ปัญหาก็คือเขาจะตัดอะไรความช่วยเหลือ สินค้าเรา ที่ไปขาย อืม ครับ อืม
ที่เขาเคยเวลาเราไปเนี่ยเราส่งสินค้าไปเขาลดภาษีนำเข้า

คือตอนนี้เขากำลังจับตามองประเทศไทยมานานแล้วล่ะ
บางช่วงก็โอเคบางช่วงก็ปล่อยให้ขาย
ตอนนี้มันคือมันเป็นปัญหาจับปูใส่กระด้ง ปัญหาจับปูใส่กระด้ง
มันก็ต้องมีคนรู้เห็นเป็นใจไม่งั้นมันที่ไหนก็หมด
เราไปมาบนคลองไปไปก็ยัง
มันก็มีเยอะนะ เออมันก็ยังหาซื้อได้

คือรู้ว่าแหล่งอยู่ตรงไหน
และมีการแนะนำนักท่องเที่ยวด้วย

แล้วก็เป็นความน่าเชื่อถือของประเทศด้วยนะ